ช่วงตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมตื่นหรือยังคะ
ขยับมาเช็คราคาสินค้ากันดีกว่าค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันเลยค่ะ
ดูสิว่าวันนี้จะมีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนไหม
หมูเนื้อแดงคงที่เลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ยังคงที่ ห้า บาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปดูราคาของผักกันบ้างสำหรับวันนี้ค่ะ
ราคาผักบุ้งจีนวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
มะนาว แปดจุดหนึ่ง บาทต่อลูกนะคะ
ผักชีไทยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงวันนี้ปรับลงมาอยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเรียบร้อยแล้วจ้า
เช็คราคาสินค้ากันเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดต